ข่าวเยอะครับคุณผู้ชมเริ่มต้นด้วยข่าวนี้ก่อน
จากเหตุการณ์ที่เด็กชายวัยสิบสี่ปีสองคนทะเลาะกันนะครับ

ปรากฏว่าพ่อแม่ออกโรงเคลียร์กัน

มีการใช้อาวุธปืนในการยิง
ทำให้เกิดการสูญเสียกับเหตุการณ์ครั้งนี้
ส่วนตัวเด็กชายเองก็เอามีดมาไล่แทงเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ระทึกกันนะฮะ
เอาบ้านดิ
พาโรงพยาบาลดิ เหยียดตัวนายที่ตาเนียน

โอ้ยที่ได้เขตตายเลย
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะถึงขั้นสูญเสียเลยนะครับ

เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามรายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ
บนถนนภายในหมู่บ้านหมู่ที่ สิบสอง ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สามีภรรยาที่อยู่บ้านเยื้องกัน

ลูกชายของทั้งสองคนไปฟ้องนะครับว่า
ทะเลาะกันบนรถโดยสารขณะที่เดินทางกลับมาจากโรงเรียน
เมื่อมาถึงบ้านแต่ละฝ่ายเด็กแต่ละฝ่ายนะ
ก็ไปฟ้องผู้ปกครองของตนเองนะครับ
ทีนี้ผู้ปกครองของเด็กทั้งสองคนก็ออกมาเจรจาจะไกลเกลี่ยกัน
แต่ตกลงกันไม่ได้กลายเป็นว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย
ฉากทะเลาะวิวาสชกต่อยกันนะครับ
ก่อนที่นายไตรเทพคำสุดอายุ สี่สิบหก ปี
จ่อยิงเผาขนที่หน้าอกของนายจรรย์แก้ววิลาอายุสี่สิบเก้าปี

ล่าสุดวันนี้นะฮะมีพิธีบำเพ็ญกุศลศพผู้เสียชีวิตเป็นวันที่สองแล้ว
ทุกคนก็ยังคงโศกเศร้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็คนในหมู่บ้านคนที่เป็นเพื่อนบ้านเครือญาติกัน
ก็มีการเตือนกันบอกว่าเป็นอุทาหรณ์เลยนะฮะ
สำหรับคนที่เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ
แล้วก็เรื่องของปัญหาของลูกปัญหาของเด็ก
ก็ควรจะปล่อยให้เขาแก้ปัญหาด้วยเหตุผลกันเอง
หรือถ้าพ่อแม่จะไปยุ่งเกี่ยวนะครับ
ก็ขอให้พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายรับฟังปัญหาจากเด็กทั้งสองฝ่าย
ไม่ใช่เข้าข้างหรือไปชวนทะเลาะกันเอง
ลงไม้ลงลงมือคุณสูญเสียทั้งสองฝ่ายนะ

อีกครอบครัวหนึ่งพ่อก็ต้องถูกจับติดคุกใช่ไหมครับ
ด้านของนายจ้ายแก้ววิลาอายุแปดสิบสองปีนะครับ
พ่อของนายจรรย์ผู้เสียชีวิตก็เปิดเผย

ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับลูกชาย
เพียงเพราะต้นเรื่องจากหลานทะเลาะกัน

ถ้าใช้สติพูดจากันดีทั้งสองฝ่าย

ทางนี้ก็ฝากไปถึงครอบครัวอื่น

เพราะเมื่อใช้อารมณ์เกิดความรุนแรงขึ้น
ก็มีแต่เรื่องสูญเสียครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับ
ล่าสุดนะฮะนายไตรเทพมือยิงเนี่ย
ก็มอบตัวแล้วก็อยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจแล้วนะครับ
เพราะว่ามอบตัวเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะฮะ
พร้อมกับนำอาวุธที่ใช้มามอบให้ตำรวจ
ซึ่งเป็นอาวุธที่ไม่มีใบอนุญาตครับ
เบื้องต้นนายไตรเทพผู้ต้องหารับสาภาพทุกข้อกล่าวหาเลยนะครับ
ส่วนลูกของนายไตรเทพก็คือเด็กชายเออายุสิบสี่ปี
มือแทงคนอื่นจนได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ
ตำรวจให้อยู่ในการดูแลของแม่ชั่วคราวไปก่อน
เพื่อรอการสอบสวนตามกฎหมายเยาวชน
ต้องมีสหวิชาชีพแล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
ซึ่งครอบครัวของนายไตรเทพก็ได้มาพร้อมทนาย

แล้วก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยังไม่พร้อมที่จะพูดอะไรนะครับให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหานายไตรเทพมือแทง
ว่าร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านนะครับ
ส่วนลูกชายของนายไตรเทพก็คือเด็กชายเออายุ สิบสี่ ปี
ก็โดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพามีดหรืออาวุธมีดนะฮะไปในเมืองหรือหมู่บ้านเช่นเดียวกันนะครับ
เห็นไหมใช้อารมณ์แล้วก็มีอาวุธอยู่ในมือ
มันก็เกิดความสูญเสียนะครับ ค่ะ